เอาละครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของบ้านประหยัดพลังงาน

ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าจะสร้างแบบไหนจะไปหาแบบมาจากไหน

สำหรับใครที่อยากมีบ้านประหยัดพลังงานนะคะ
ตอนนี้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
มีรูปแบบบ้านประหยัดพลังงาน สิบสอง แบบด้วยกันนะคะ
มานำเสนอให้กับประชาชนสามารถเลือกไปใช้ได้

ยังมีคำแนะนำในการใช้งานและการบำรุงรักษาด้วยค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ค่ะ
บ้านในเขตร้อนอย่างประเทศไทย อากาศร้อนอบอ้าว
เราจึงมักจะเปิดแอร์อยู่เกือบตลอดเวลา
ทำให้มีการใช้พลังงานกับระบบปรับอากาศสูงถึงร้อยละ
ใช้พลังงานไปกับระบบแสงสว่างอีกร้อยละ
ส่วนอีกร้อยละยี่สิบที่เหลือก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ

จึงออกแบบมาเพื่อช่วยลดความร้อนตามธรรมชาติ
ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ
ทำให้บ้านต้นแบบดีรักพลังงานนี้
มีการใช้พลังงานน้อยกว่าบ้านปกติทั่วไปร้อยละสามสิบถึงห้าสิบค่ะ
ในการประหยัดพลังงานของตัวบ้านนะครับ

ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าสัดส่วนในการใช้พลังงานของบ้านพักอาศัยนะครับ
ซึ่งมีการสำรวจการวิจัยกันมาเป็นสิบปีเนี่ยนะครับ
สามารถแยกได้คร่าวๆโดยที่แยกเป็นว่า
พลังงานจากระบบปรับอากาศเนี่ย หกสิบ
พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาที่ทางด้านนักวิชาการ

ถึงพยายามที่จะไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องการปรับอากาศ
หรือว่าความร้อนภายในอาคารก่อน
แต่เมื่อเรามีบ้านประหยัดพลังงานแล้ว
ความใส่ใจในการใช้งานและการบำรุงรักษา
ก็เป็นสิ่งที่ต้องนึกถึงอยู่เสมอเช่นกันค่ะ
สำหรับการใช้งานบ้านประหยัดพลังงาน

ไม่ควรใช้ประตูหน้าต่างบานเกล็ด
หรือช่องเปิดที่มีการรั่วซึมสูง
ทำให้มวลอากาศร้อนภายนอกเข้ามาสู่ตัวบ้านได้
รวมถึงไม่นำแหล่งความร้อนและความชื้น
อย่างต้นไม้หรือตู้ปลาเข้ามาในโซนปรับอากาศ
เพราะจะยิ่งทำให้แอร์ของเราทำงานหนักขึ้นค่ะ
ในเรื่องของการใช้งานและการบำรุงรักษาในประเด็นใหญ่ก็คือต้องป้องกันอากาศร้อนที่จะรั่วเข้าไปภายในอาคารนะครับแล้วก็การสร้างแหล่งความร้อนที่เกิดขึ้นภายในอาคาร นะครับ
ซึ่งในการใช้งานเนี่ยเราแนะนำว่านะครับ
อย่างแรกนะครับจะต้องไม่เปิด ประตูห้องปรับอากาศทิ้งเอาไว้นะครับหรือเกิดให้
หรือทำให้เกิดการรั่วซึมของอากาศภายนอกเข้าไปอยู่ภายในอาคาร
เช่นการติดตั้งช่องเปิดอะไรที่มีลมผ่านตลอดเข้าไปอย่างส่วนปรับอากาศ
ส่วนการดูแลบำรุงรักษาบ้านก็ทำได้ง่าย
หมั่นตรวจล้างเครื่องปรับอากาศอยู่เป็นประจำทุก หก เดือน
หรือบ้านใครฝุ่นเยอะหน่อยก็ควรทำทุก สองถึงสาม เดือนค่ะ
แต่ทางที่ดีมันทำความสะอาดบ้าน
รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างด้วย
ที่สำคัญอย่าลืมตรวจสอบค่าน้ำค่าไฟเป็นประจำทุกเดือน
หากเดือนไหนค่าน้ำค่าไฟพุ่งสูงผิดปกติ
แปลว่าอาจมีการรั่วซึมได้ค่ะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยคนเราอาจจะเข้าใจผิดนะครับ

เพราะว่าตัวโครงสร้างอยู่ได้ ห้าสิบ ปี
แต่ว่าส่วนประกอบอื่นๆที่ประกอบกันเข้าเป็นตัวบ้านเนี่ย
ตั้งแต่ระยะเวลา ห้า ปีขึ้นไปเนี่ย
ก็จำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบแล้วนะครับ

ต้องตรวจสอบรอยรั่วซึมต่างๆนะครับ
ว่าระหว่างวงกบระหว่างช่องเปิดต่างๆเนี่ย

ใจอยากจะมีบ้านประหยัดพลังงานเก๋ๆ การใช้งานเหมาะสมกับสภาพอากาศในประเทศไทย สามารถติดต่อขอแบบบ้านได้ที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน หรือเข้าไปดูที่ Facebook ดี ดี Home of Thailand รวบรวมแบบบ้านประหยัดพลังงานทั้ง